ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะคะแดดเนี่ยยิ่งเวลาช่วงกลางวันกลางวันหูบางคนเดินเดินอยู่วูบไปเลยก็มีแต่ล่าสุดค่ะอันตรายยิ่งกว่าเพราะว่าเป็นช่างมุงหลังคาค่ะกำลังมุงหลังคาอยู่ข้างบนหลังคาบ้านเลยนะคะแล้วเกิดอากาศร้อนแล้วก็วูบเป็นลมแดดค่ะเพราะดีมากเจ้าหน้าที่รวมตัวกันช่วยชีวิตรอด
ว่าช่างนกวัยประมาณสักสี่สิบปีเป็นช่างมุงหลังคาค่ะอยู่บนหลังคาบ้านเลยนะกำลังทำปฏิบัติภารกิจอยู่เลยอะบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านปูนสองชั้นหลังคาวัดความสูงจากพื้นดินแล้วเนี่ยสิบเมตรได้ค่ะ ช่างนกอะนอนอยู่บนหลังคาด้วยอาการอิดโรยเลยนะคะเจ้าหน้าที่ต้องรีบนำบันไดพาดจากชั้นลอยบ้านข้างๆกันเพื่อขึ้นไปบนหลังคาจากนั้นก็นำช่างนกที่กำลังจะหมดสติขึ้นมาบนเปลใช้อุปกรณ์รัดร่าง
ช่างนกกับเปลเอาไว้แล้วก็นำเชือกขนาดใหญ่ผูกเปลยึดกับกระเช้าของรถกระเช้าแล้วก็ค่อยๆนำเปลไปวางบนบันไดให้ค่อยๆเลื่อนลงมาที่ชั้นลอยของบ้านข้างๆค่ะ ยุ่งยากเหมือนกันนะไม่ใช่ง่ายๆนะการนำคนลงมาจากหลังคาเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาต้องคอยประคองตลอดเวลาแล้วก็คอยรับตัวช่างนกด้วยเพราะว่ามันค่อนข้างอันตรายอย่างที่บอกความสูงมันสิบเมตรถ้าพลาดขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสสูญเสียได้การดำเนิน
การแต่ละขั้นตอนก็เลยจะลำบากสักเล็กน้อยนะคะต้องทำงานอยู่บนหลังคาก็ต้องระมัดระวังด้วยทั้งเจ้าหน้าที่เองทั้งผู้ที่จะเป็นลมเองด้วยค่ะซึ่งปฏิบัติการในการช่วยเหลือครั้งนี้ใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งได้เลยนะถึงจะสามารถนำตัวช่างนกลงมาจากหลังคาได้อย่างปลอดภัยนะคะ